แล้วก็นอกจากประชาชนแล้วก็พนักงานนักท่องเที่ยวที่ไปช้อปปิ้งในห้างแล้ว

คือไปทำธุระไปกินของกินข้าวไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทวิตข้อความผ่านโลกออนไลน์นะคะเนี่ย
ชั้นเจ็ดคือควันขโมงมากแต่ไม่มีสัญญาณเตือนภัยใด
ตอนนี้เป็นห่วงคนที่อยู่ในโรงหนังเพราะยังไม่มีการประกาศเลยช่วยด้วยจ้า

คือคุณโดมหลังจากที่ทวิตข้อความนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอีกสักพักหนึ่งก็มีการทวิตข้อความที่สองบอกว่าออกมาได้แล้ว
ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
เราก็สอบถามไปที่คุณโดมเหมือนกันคุณโดมบอกว่า
คุณโอมไปทำธุระที่ชั้นเจ็ดคือไปแลกเงิน
เดินทางไปต่างประเทศไงก็เลยไปแลกเงิน
ควันไฟแล้วก็เห็นคนวิ่งลงมาจากชั้น๘
รู้เลยว่าตอนนั้นต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ วันนี้ผมไปเอ่อธนาคารไปแลกเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอ่อกำลังจะกลับแล้วนะครับอยู่ชั้นเจ็ดพอดี ค่ะ โอ้แล้วคือตอนนั้น
แล้วคือแบบประชาชนเป็นไงบ้างคะคนที่อยู่ที่นั่นนะคะ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณโดมทวิตไว้ไงว่า
ไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยใดเลย

คุณผู้ชมคือคนที่อยู่ในโรงหนังอะ

แล้วเขาไม่รู้เลยว่าข้างนอกเนี่ยไฟไหม้

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคุณโดมก็ได้ทวิตข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่าผมได้อ่านคอมเมนต์เรื่องระบบเตือนภัยของห้างแล้ว
ก็เลยทำให้รู้ว่าการที่ผมไม่ได้ยินสัญญาณเตือนภัยใดตอนเกิดเหตุ
เพราะว่าหนึ่งเกิดเพลิงไหม้จากโรงแรมไม่ใช่ภายในตัวห้าง
คือมันไปทำงานอยู่ที่ฝั่งโรงแรม
ห้างมีระบบการเตือนภัยที่ป้องกันไม่ให้คนแตกตื่น
คุณเนยบอกว่าขอบอกมาทวิตชี้แจงเผื่อมีการเข้าใจผิดจากทวิตก่อนหน้าของผม
และขอกราบขออภัยด้วย อืม ก็แก้ความเข้าใจผิดนะคะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนก่อนหน้านี้ไปถ่ายละครก็เจอเหตุไฟไหม้มาแล้วรอบนึงนะ
คราวนี้มากินข้าวที่ห้างโดนอีกแล้วนะคะคุณเชียร์ที่คำพรค่ะ
บอกว่ามานั่งกินข้าวอยู่ เพิ่งจะสั่งอาหารไปเองนะ
พนักงานเพิ่งจะเอาอาหารมาวางเสิร์ฟยังไม่ทันจะได้จับช้อนซ่อมกินเลยค่ะ
พนักงานเดินมาบอกว่าคุณเชียร์ครับไฟไหม้
เชียร์ก็เลยบอกว่าโอ้ไม่โกงไม่กินมาแล้ว
ช้อนทิ้งซ่อมลุกขึ้นเดินออกจากห้างแล้วก็ออกไปดู

ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะระหว่างที่หนีออกจากตัวห้าง
แล้วก็โพสต์ลงอินสตาแกรมเอาไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงแรกคนก็ค่อยทยอยออกที่คุณโดมบอก

แวะไปดูลานจอดรถก่อนว่าสภาพเป็นยังไง
ก็เห็นว่าเออพอไหวอยู่ก็เลยขึ้นรถขับออกมา

อีกหนึ่งคนค่ะกำลังนั่งทำงานอยู่ชั้นสิบเอ็ดเลย
พีชพัชราจิราธิวัฒน์ดารานักแสดง
แล้วก็เป็นหนึ่งในทายาทตระกูลเซ็นทรัลด้วย
คุณแม่โทรมาบอกว่าเห็นภาพข่าวไฟไหม้เป็นยังไงบ้าง
คุณพีชก็ออกมาก็อุ้ยเห็นเห็นกลุ่มควันเนอะแล้วก็แบบ
เริ่มรู้แล้วว่าไฟไหม้ก็ลงบันไดหนีไฟลงมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าเออก็ปลอดภัยดีนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีการโพสต์สตอรี่ด้วยจากสำนักข่าวแห่งหนึ่ง

แล้วก็คุณพีชก็ยืนยันบอกว่าตรงโรงแรมเนี่ยยังปลอดภัยอยู่
เพราะว่าเขาอยู่โซนโรงแรมชั้นสิบเอ็ดทำงานอยู่

เป็นส่วนของออฟฟิศสำนักงาน
แต่กลุ่มควันก็จะไปถึงโรงแรมแล้วก็ไปถึงของห้างด้วย
ใช่ค่ะ นะครับ คุณผู้ชมนอกเหนือจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ต้องพิสูจน์กันต่อว่าต้นเพลิงมาจากที่ไหนอย่างไร